มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะเป็นข่าวดีที่หลายคนรอคอยค่ะ
ไม่ใช่แค่แฟนคลับแต่ว่าเพื่อนในวงการ
แล้วก็ตัวเจ้าสาวเจ้าบ่าวรอคอยกันมานานเลยนะคะ

มิวนิถากับเจ้าบ่าวเซ็นทราพุทธนะคะ
เตรียมฉลองมงคลสมรสค่ำคืนนี้
คือเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้นะคะมีการแถลงข่าว
ให้พี่สื่อมวลชนได้เก็บภาพความหวาน
แล้วก็เรื่องราวประทับใจกันด้วยค่ะ

ทั้งคู่มาแถลงข่าวกับพี่สื่อมวลชน
บอกว่าได้ใช้ชีวิตคู่มาสองสัปดาห์กันแล้วนะคะ
มิวก็เริ่มต้นทำหน้าที่ศรีภรรยาค่ะ
ด้วยการฝึกปอกเปลือกผลไม้ เตรียมอาหารเช้านะคะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนเล็งกันอยู่
อยากรู้ซะละเกินว่ามันเยอะไหม
เพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยเขาเป็นไฮโซนะคะ

แต่ว่าแน่เนี่ยแหวนเพชรเม็ดเป้งแสบตาคนทั้งงานค่ะ
เห็นว่าเพชรแปดกรัฐค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็หนุ่มเซ็นบอกว่าเป็นของเก่าของแก่ของคุณแม่เขาเลยค่ะ
ส่วนแพลนชีวิตหลังจากนี้ทั้งคู่ขอทำงานก่อนอีกสักพัก

ซึ่งในวันนี้เองค่ะมิวแล้วก็เซนก็ยังได้เผยถึงความประทับใจน่ารักต่อกันอีกด้วยค่ะ
ไปร่วมด้วยช่วยกันหวานกับคู่นี้หน่อยค่ะ
เวลาที่ได้อยู่ด้วยกันได้ได้เจอกันเนี่ยมิวเขาไม่ไม่ไม่ negative เลยอะ
เราก็มีความรู้สึกว่าถ้าได้ผู้หญิงอย่างนี้มาเป็นแม่ของลูกเรา
ลูกเราก็จะเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ดีไม่ต้องไม่มีความกังวลนะครับ
มันอยู่ในในขอบเขตที่เราสบายใจอะไรอย่างนี้ครับ
ช่วงแบบแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นช่วงช่วงที่เราแบบได้เริ่มต้นที่จะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันจริง ๆ แล้ว
ชีวิตคู่เราก็จะมีความเข้าใจอดทนแล้วก็ให้อภัยให้มากที่สุด
ก็รับปากกับคุณพ่อคุณแม่กับครอบครัวจีรายั่งยืนนะครับ ว่าก็จะตั้งใจดูแลมิว แล้วก็สร้างครอบครัวที่อบอุ่นแข็งแรง ให้ดีที่สุดครับก็
อย่างที่มิวบอกเหมือนกันก็จะเข้าใจอดทนแล้วก็ให้อภัยกันเยอะ
รักแล้วก็ให้อภัยกันเยอะพร้อมกับเกี่ยวก้อยสัญญา

น่ารักจังเลย อะ หลายคนคงเห็นความรักของเขานะไฮโซเซน เองนะคะ ที่มีต่อให้สาวมิวนะ เพราะว่าอะไรเขา เก็บรายละเอียดทุกอย่าง ค่ะ อืม ใช่
คือเอาจริงบางคนบอกว่าแหมมิวโชคดีเหลือเกินได้ทั้งแฟนที่รวยมากๆนิสัยดีมากๆรักเรามากๆเอาจริงไฮโซเซนก็โชคดีนะ
ได้ผู้หญิงที่เพียบพร้อมแล้วก็น่ารักอย่างกับมิวนิษฐาไปเป็นภรรยานะคะยินดีด้วยกับทั้งคู่จริงๆค่ะ